ที่จังหวัดอุดรธานีดีกว่ามีอะไรดีให้ดู
กลุ่มแม่ค้าเขาเดินทางมาเพื่อทำการจุดทูบเสี่ยงทาย
ขอโชคขอลาบปู่มุจรินเจ้าแม่ตะเคียนที่วัดภูตภาวทอง

เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยกับช่วง
ช่วงนี้ที่วัดภูตภาวทองหลายคน
แม่นแล้ววัดนี้ต้องไปบ่อย
ธรรมดาป้ายใหม่มาแล้วมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน อ่าภาษา ภาษาอังกฤษว่าไง
ท่ง ถ้าภาษาจีน ภูตะเภาทองเอ้าภูคือ เพราะมันมันสั้นภาษาอังกฤษมันจะสั้นกว่าเดิม
Mountain มันบักเทนโกลเด้น ตะเภาอะตะเภาไม่รู้ ตะเภาโกลเด้น ช่างมันข้ามไปมาดูเรื่องนี้กันดีกว่า

สายบุญสายเสี่ยงโชค
เดินทางมาขอโชคขอลาบ
มาสะดอกเคราะห์กันเยอะมากส่วนใหญ่เขามาสะดอกเคราะห์เขาจะทำอะไร
ลอดหิน จำได้ใช่ไหมคะ ลอดใต้หิน นี่ตรงนี้เลย
บางคนบอกว่ามาลอดตรงนี้เพื่อทำการขอพรขอโชคขอลาบ
ขอเรื่องความรักหน้าที่การงานต่อองค์เจ้าปู่หินหยกปู่มุจรินนคราช
และต่อตะเคียนสองพี่น้องแม่ทองแม่ทิพย์ที่เคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วหลายครั้ง
หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาก็คือคุณติ๊กชัยสุขนะคุณติ๊ก
เล่าให้ฟังบอกว่าเขามีความเชื่อความศรัทธาต่อองค์พญานาคนี่พี่ติ๊กบอกงี้
ยังไง ชวนกลุ่มเพื่อนแม่บ้านที่ทำงานค้าขายด้วยกันเดินทางมาทำบุญที่วัดภูตะเภาทองแห่งเนี้ย
ก็หวังจะมาขอโชคขอลาบและขอเรื่องการค้าขายให้เจริญรุ่งเรื่องนี่
แล้วพี่ติ๊กก็ทำการอธิษฐานก่อนที่จะจุดทูปเสี่ยงทายต่อหน้ารูปองค์ปู่มุจลินนคราชเจ็ดเสียนแบบนี้นะคะ
อยู่ข้างสระบกขอรณีนะคะสระน้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์

ติ๊กก็ใช้เวลาในการจุดทูปค่อนข้างนาน

พี่ติ๊กกำลังจุดอยู่ ก็รอหน่อยที

รอก็รอ รอก็รอไหนจะส่องทั่วไทยแล้ว
รอกันหน่อยก็แล้วกันทุกคน

หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้

เขาว่ากันแบบนี้อันนี้ก็ตามความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ เออคุ้มค่าการรอคอย นะคะ จ้า